ขยับอยู่อีกเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะฮะ

ค่ายมือถือของเราท่านจะค่ายไหนก็ตามที
ในประเทศไทยนี้สามารถจองฉีดวัคซีนได้แล้ว

วันนู้นคือวันไหนหนึ่งสิงหาค่อยฉีดกัน

แต่เขาเป็นหนึ่งในสี่ค่ายมือถือของบ้านเราประเทศไทย
ค่ายที่ว่านี้นะฮะจะได้รับการจัดสรรวัคซีน
ให้จองผ่านระบบสีไข้มือถือเนี่ย สองหมื่น โดสต่อวัน
แต่ สองหมื่น โดสต่อวันก็จะแบ่งเป็นสัดส่วน
แบ่งเป็นสัดส่วนก็คือประชาชนทั่วไปจองได้หมื่นโดสต่อวัน

แล้วประชาชนที่เป็นผู้สูงวัยผู้ป่วย
คนท้องคนน้ำหนักเกินร้อยกิโลกรัม

จองวันนี้เก้าโมงเช้าดีเดย์วันนี้
เริ่มมีผลฉีดเนี่ยหนึ่งสิงหาคมจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมเป็นต้นไป

คือจอมผ่านมือถือแต่กลับมาฉีดที่สถานีกลางบางซื่ออีกที
ส่วนศูนย์ฉีดใหญ่ที่สุดของบ้านเราประเทศไทยมีบรรยากาศเมื่อวานนี้
สถานีกลางบางซื่อชมไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
ก็คือยังแน่นอยู่ฮะคนยังค่อนข้างหนาแน่น
เจ้าหน้าที่ต้องจัดแถวจัดแบ่งกลุ่มคนเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
กลุ่มผู้สูงวัยและในกลุ่มผู้สูงวัยก็ต้องแบ่งอีกนะ
อายุหกสิบอายุเจ็ดสิบแล้วอายุหกสิบเดินได้อายุหกสิบเดินไม่ได้
ต้องใช้รถวิวแชร์ก็ต้องมีการแบ่งสัดส่วนกันไปอีกนะครับ
จริงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสถานีกลางบางซื่อนะ
มีอีกหลายพิกัด ยี่สิบเจ็ด จุดในกรุงเทพไม่รู้เลย
คือข่าวนี้มันเบาบางเหลือเกินทำให้เราเนี่ยไปอัดไปอัดไปอัดอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ

สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปคนท้องก็ไปได้หลายจุดฮะ
อย่างไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธิน
จริงใกล้กับบางซื่อแล้วไปแบบสองกลุ่ม
กระจายไปนะฮะหรือสถานีโทรทัศน์ไทยพี
ไทย พี บี เอส ถนนวิภาวดีรังสิตนี่ก็มีเหมือนกันนะฮะ
เซ็นทรัลเวิลด์สามย่านมิตรทาวน์สยามพารากร
เอเชียทีคและอีกรวมเนี่ยยี่สิบเจ็ด จุดที่หน้าจอทีวี
ดังนั้นใครดูข่าวทันแคปไว้หน่อย
ว่าไหนใกล้บ้านเราไปตรวจสอบแล้วก็เตรียมไปได้นะครับอา
สำหรับตัวเลขการฉีดวัคซีนนะฮะวันนี้ ยี่สิบแปดวันนี้ ยี่สิบเก้า เป็นตัวเลขของ
ภาพรวมของบ้านเราประเทศไทยเป็นยังไงแล้วบ้าง
จ็ดได้ไหมยังสิบหกล้าน
หกล้านสี่แสนกว่าโดสครับเป็นเข็มแรกในสิบสองล้าน
เป็นเข็มสองสักสามล้านกว่าโดสฮะนับถอยหลัง
เหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบหกวันเป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดสฮะ